เชียงรายนะครับก็ทำให้ขณะนี้เองจะสังเกตว่าหลังจากนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่จะต้องเตรียมรับมือกับเรื่องของพายุนะครับที่จะมีการเคลื่อนที่แล้วก็หอบฝนไปตกในบริเวณดังกล่าววันนี้เนี่ยนะครับจากการตรวจสอบก็พบว่าความชื้นส่วนใหญ่ครับที่มีการหอบมาจากบริเวณฝั่งมหาสมุทรอินเดียข้ามประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับไปรวมกันกับพายุเบมินคาแถวๆบริเวณอ่าวตังเกียเนี่ยนะครับก็ค่อน

หลังจากนี้เป็นต้นไปเป็นอย่างไรมาดูกันหน่อยนะครับสำหรับสถานการณ์พายุเบบินคานี่นะครับนี่คือสถานการณ์เมื่อวานนี้จะสังเกตว่าตัวพายุเนี่ยนะครับมีการดูดเอากลุ่มฝน จากบริเวณฝั่งอันดามันอ้อมมาบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกแล้วก็วกขึ้นไปเข้าไปอยู่ศูนย์กลางของพายุที่บริเวณอ่าวตังเกียนี่คือกระแสลมนะครับที่มีการเหนี่ยวนำดูดเข้ามานะครับก็จะพบว่าพื้นที่ที่อยู่ใกล้พายุตอนนี้จะไม่ค่อยมีฝนนะครับอย่างในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนแต่
จากนี้เป็นต้นไปเตรียมรับมือแล้วนะครับเพราะว่าวันที่สิบหกเนี่ยนะครับจะสังเกตว่ามีการเคลื่อนที่ ใกล้ชายฝั่งบริเวณเวียดนามตอนบนแล้วนะครับหลังจากนั้นสิบเจ็ดก็จะมุ่งหน้าเข้าไปอยู่บริเวณอีสานแล้วก็เฉียดเมืองไทยของเราไปไปอยู่ไปแถวๆบริเวณพม่าตอนบนนะครับซึ่งนี่คือเส้นทางที่คาดการณ์ล่าสุดตอนนี้นะครับก็จะ
ช่วงวันที่ยี่สิบจะสังเกตว่าคลื่นหายไป
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในวันนี้
จะสังเกตว่าฝนในเมืองไทยค่อนข้างที่จะน้อยกว่าเมื่อวานนี้

หลักฝนตกหนักจุดสีแดงไปอยู่แถวบริเวณอ่าวตังเกีย
นะครับนี่คือช่วงเที่ยงนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะสังเกตว่านี่ภาคเหนือค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว

ดังนั้นวันนี้ภาคเหนือหลายพื้นที่จะเริ่มรู้สึกท้องฟ้าอึมครึม
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นไปฝนก็จะเพิ่มมากขึ้น
ส่วนในบริเวณตอนกลางครับก็จะมีกลุ่มฝนเข้ามาปกกลุ่ม
ในช่วงตั้งแต่ประมาณสี่ห้าโมงนะครับจะเป็นช่วงที่ มรสุมค่อนข้างแรง
นะครับหอบความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุมค่อนข้างเยอะ
สามารถที่จะกลั่นตัวกลายเป็นฝนตกลงมาได้เช่นเดียวกัน
ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือในระยะนี้

ติดตามเรื่องของประกาศต่างเกี่ยวกับจุดอันตรายต่าง
นี่คือพายุเบบินคาที่เตรียมรับมือกันต่อไปด้วย
ก่อนหน้านี้เนี่ยยังไม่ถือว่าเป็นเรื่องของร่องฝน

ยังไม่ใช่เป็นเรื่องของลมมรสุมอย่างเดียว

ร่องฝนคือจุดที่มีฝนตกชุกตกนานตกติดต่อกัน
ปกติหลักก็จะปกติหน้าฝนหลักที่เราเคยเจอมา

เป็นอะไรฮะ หรือว่าเป็นอะไร เป็นสัตวแพทย์งู หรือเป็นหมอ นี่
คืออุปกรณ์ในการหางูของเรา

มีปีด้วย อ๋อ

เดี๋ยวต้องทำสุดยอดพิธี

จะออกมาไหมเนี่ย โอ้โห โอ้ออกแล้วออกมาแล้ว โอ้โห โอ้โห
กลัวใหญ่มาก